พาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้านะคะถึงคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์กันกระหึ่มในโลกโซเชียลตอนนี้ค่ะ
กรณีผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่เธอนั้นถูกแฟนเก่าเนี่ยนะคะใช้อุจจาระหมาหรือว่าขี้หมาเนี่ยนะคะมาขยี้ศีรษะของเธอ
สาเหตุเนี่ยเพราะว่าแค้นนะคะที่แม่ของเขาเนี่ยไปค้ำประกันซื้อรถให้ผู้หญิง
แต่ทีนี้ฝ่ายหญิงขาดส่งก็เลยทำให้แม่ของฝ่ายชาย
กำลังจะมีเรื่องการฟ้องร้องอะไรกันขึ้นมาก็เลยเกาะเหตุขึ้นมา
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยฟังความสองด้านนะคะวันนี้ไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายเลย
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะที่จะไปคุยกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปดูภาพเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังนะคะเป็นแบบนี้เลย
ท่ามกลางคนที่มามุงดูเหตุการณ์กันเป็นจำนวนมากกับผู้หญิงคนนี้ที่เธอถูก
แฟนเก่าของเธอกำลัง นำขี้หมาเนี่ยนะคะ

ใช่แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
บริเวณลานจอดรถหลังสถานบันเทิงชื่อดังที่ย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้เพิ่งจะมีคนนำมาโพสต์แล้วก็มาแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามยังตำรวจเจ้าของพื้นที่นะคะ
ให้ข้อมูลมาค่ะว่าในคลิปเนี่ยเป็นหญิงอายุ สามสิบสอง ปี
ชื่อว่านางสาวนัชนันอำสอนนะคะ
ถูกแฟนนุ่มที่เพิ่งจะเลิกรากันไปเนี่ยมาดักรอที่หน้าสถานบันเทิง
ทีนี้พอเจอตัวปั๊บก็ใช้ขันที่ใส่ขี้หมามาจนเต็มเนี่ยนะคะ
ราดใส่บนหัวของฝ่ายหญิงเลยอะค่ะคุณราดใส่ปั๊บแล้วก็ขยี้ซ้ำไปอีกนะคะ
ก่อนที่จะผลักฝ่ายหญิงจนจมูกนะคะไปกระแทกกับพื้น
จมูกผิดรูปบิดเบี้ยวไปเลยนะคะ
เหตุผลเนี่ยนะคะมาจากความขัดแย้งเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็เรื่องการค้ำประกันรถ
โดยแม่ของฝ่ายชายเนี่ยค้ำประกันรถให้ฝ่ายหญิงแล้วฝ่ายหญิงขาดส่งค่ะ
ทำให้แม่ของฝ่ายชายถูกทวงถามแล้วก็กำลังจะถูกฟ้องร้องด้วย
หลังแจ้งความกับตำรวจนะคะก็มีการทำเรื่องส่งตัวผู้เสียหาย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางใหญ่
แต่ว่าต่อมาผู้เสียหายก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ
เพื่อรักษาอาการจมูกที่ผิดรูปแล้วก็บิดเบี้ยวจากการเกิดเหตุที่เกิดขึ้น
จากนี้ตำรวจจะออกหมายเรียกฝ่ายชายค่ะมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไป
และผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะคะไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
ก็คือนางสาวนัชนันค่ะไปพูดคุยแล้วเธอก็ยืนยันนะคะ
ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและจะไม่รับคำขอโทษจากฝ่ายชาย
พร้อมเล่าว่าหลังจากที่เธอถูกขี้หมาขยี้ที่หัวแล้วเนี่ย
เธอก็เดินข้ามฝั่งไปนะคะวันนั้นเนี่ยไปล้างศีรษะ
อยู่หน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมีจุดสำหรับให้ล้างให้อาบน้ำ
พอดีเลยอยู่แถวหน้าโรงรถเนี่ยเธอพามาดูสถานที่ด้วยนะ
สำหรับผู้ชายคนนี้ค่ะเธอเล่าให้ฟังว่า
ก็คบกันมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
รับว่าเป็นฝ่ายเริ่มตีตัวออกห่าง
เพราะว่าฝ่ายชายถูกคุมขังในเรือนจำ
ก็อยากจะออกมาจากวงจรชีวิตเดิม
ส่วนเงินที่นำมาทำศัลยกรรมนั้นนะคะ
ยืนยันว่าก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเธอเองทั้งสิ้นนะคะ
นี่เป็นเป็นการพูดคุยจากฝ่ายหญิง
ทีมข่าวของเราก็ลงไปพูดคุยกับฝ่ายชายด้วยนะคะ
ไปคุยกับนายนพัฒน์วงหารอายุสามสิบสี่ปีเนี่ยค่ะ
ก็บอกเล่าเหมือนปรับทุกข์กับผู้สื่อข่าวเลยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขารู้สึก
เป็นอดีตแฟนนุ่มอะนะคะเขายอมรับว่าเขาเป็นคนในคลิป
สาเหตุที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าพยายามติดต่อฝ่ายหญิงให้มารับผิดชอบ
ฝ่ายหญิงไม่ส่งค่างวดรถแล้วก็ยังนำรถไปขายต่ออีกทอด
ทำให้แม่ของเขาซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันต้องรับผิดชอบ
ล่าสุดก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันฝ่ายหญิงโทรมาบอกว่า
ถ้าอยากได้ก็ไปแจ้งความเอา เขาบอกเนี่ยแหละเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยนะคะ
ที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกโมโหมาก ก็เลยนำขี้หมาที่บ้านเนี่ย
เลี้ยงเอาไว้เป็นพันธุ์พิษบูไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ด้วยนะคะ
ไม่ได้ให้ดูนะคะว่าน้องน้องหมาเนี่ยตัวไหน
แต่บอกว่าเป็นพิษบูไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลี้ยงไว้สองตัว
ก็นำขี้หมาเนี่ยใส่ขันแล้วก็ไปก่อเหตุตามที่เห็นในคลิปนะคะ
นายนพัฒน์บอกด้วยว่าตัวเขาทุ่มเทกับผู้หญิงคนนี้ไปมาก
ระหว่างที่ถูกจับคุมอยู่ในคุกแปดเดือนฝ่ายหญิงก็นำทองคำไปขาย สามสิบถึงสี่สิบ บาท
นำเงินไปทำศัลยกรรมจนหมดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะถูกต่อว่าจากสังคมมากมาย
แต่ก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้นะคะ
ค่ะ อืมอะเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้จะเคลื่อนไหวกันยังไงทั้งสองฝ่ายนะคะ